ไปเรื่องของคุณพรศักดิ์สองแสงนักร้องหมอลำชื่อดังนะคะ
ตอนนี้ก็ยังจัดสวดอภิษฐรรมที่บ้าน
ช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านของคุณพรศักดิ์สองแสง
จากคนในวงการบันเทิงหน่วยงานบุคคลมีชื่อเสียง
ทำให้ด้านในด้านหน้าเนี่ยไม่มีที่แขวนแล้ว
ต้องไปแขวนไว้ตามเต็นต์แทนนะคะ

คุณพงศักดิ์คัมภีร์และครอบครัว คุณชยามิตรชัย คุณจินตราภูลาภ ยิ่งยงยอดบัวงาม
และในรายชื่อเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมศพก็มีชื่อของคุณไม้พิรมพรร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดคืนสุดท้าย
ก่อนที่จะมีพิธีชาปนกิจเรียบง่ายตามวิถีการใช้ชีวิตของคุณพรศักดิ์ส่องแสงเมื่อครั้งที่ใช้ชีวิตอยู่นะคะ
นางสาววรรณพรประจันตเสนลูกสาวของนายบุญเสาประจันตเสนหรือคุณพรศักดิ์ส่องแสงเนี่ยบอกว่า
การสวดพระอภิธรรมศพคุณพ่อเมื่อคืนที่ผ่านมาได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ในพื้นที่ และสภาวัฒนธรรมจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นเจ้าภาพให้ค่ะ
ก็รู้สึกขอบคุณรวมถึงแฟนคลับคุณพ่อด้วย
มีหลายคนที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนยังเดินทางมาแสดงความเสียใจและให้กำลังใจครอบครัว
เชื่อว่าคุณพ่อคงรับทราบแล้วก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกกับแขกที่มาด้วยนะคะ
ถึงอยากได้หนังสือชีวประวัติแต่ว่าทำไม่ทันค่ะ
ฟังเสียงของลูกสาวคุณพรศักดิ์นะคะ
เราทราบค่ะว่าทุกคนเนี่ยแบบอยากได้เป็นประวัติหรือว่าเป็นอะไรแบบนี้ค่ะ
ซึ่งเราก็อยากทำนะคะแต่แต่ด้วยมันกระทันหันเราก็ไม่สามารถที่จะแบบทำทำทุกอย่างให้ทันได้
เราก็ต้องขออภัยนะคะแต่ว่าเรื่องของชำรวยเนี่ยเราก็มีเตรียมอยู่
แต่ว่าในกรณีอัตชีวประวัติเป็นหนังสือหรือเป็นงานเพลงหรืออะไรต่างในทางครอบครัว
พูดคุยกันอาจจะเป็นในโอกาสหน้าอย่างเช่นแบบครบรอบหนึ่งร้อยวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมา
มาแสดงความเสียใจกับเราแล้วเราก็กลับจริงเราก็แอบเสียใจนิดนึงเนาะว่า
เราไม่ได้ไม่ค่อยได้ดูแลอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่าทุกคนก็คือน่ารักมากแล้วก็เข้าใจอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ความความรักความห่วงใยที่แบบทุกคนมีให้กับครอบครัวเราอะไรอย่างนี้
คุณพ่อจะไม่อยู่แบบก็ยังมาให้กำลังใจคุณแม่แล้วก็พวกเราอยู่
แสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งนะคะสำหรับครอบครัวประจันทเศรษฐ์นะคะ